อัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับไทยรัฐออนไลน์
วันนี้ทั่วโลกยังคงมีคนติดโรคร้ายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลายประเทศล็อกดาวน์ และล่าสุดประเทศไทยเอง
รัฐบาลได้มีการประกาศให้สถานที่ต่างๆ
ปิดชั่วคราว เช่นโรงหนัง ผับ บาร์
ย้อนกลับไปช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
มียอดผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น ราย
ส่วนที่ประเทศไทยเพิ่ม สามสิบ ราย
ยอดสะสมรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
กระทรวงสาธารณสุขยืนยันความพร้อมว่า

โดยในสัปดาห์นี้มีมากกว่า สี่ร้อย เตียง
และยังสั่งยาต้านไวรัสจำนวน สี่หมื่น เม็ดจากญี่ปุ่น
มีฤทธิ์ต้านไวรัสของเชื้อไข้หวัดใหญ่

เป็นยาต้านไวรัสที่มีประสิทธิภาพต่อต้านโรคนี้ได้ คนไข้ของเรานะฮะถึงแม้จะเพิ่มจำนวนขึ้นแต่ก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนมีที่มาชัดเจนนะครับก็เป็นตามที่กฎ
ที่เราเคยเล่าให้ฟังแล้วโดยท่านอาจารย์พรเทพ อันนี้ก็ไม่ต้องถามนะว่า เอ๊ะเราไปเอามาจากไหน อันนี้เราบอกเกณฑ์ให้ท่านทราบเลยตอนนี้ก็ยังเป็นระยะสองอยู่ แต่สิ่งที่ระวังคือเราจะทำยังไงให้จำนวนผู้ป่วยแต่ละวันลดลง

คือพี่น้องประชาชนหนึ่งก็คือในแต่ละคนต้องดูแล ตัวเองด้วย
อย่ามานั่งใกล้นะครับ อย่างคนที่ห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะครับ
ขณะที่มติครม.เห็นชอบให้สถานบริการ สถานบันเทิง ผับ บาร์
นวดแผนโบราณ สนามมวย สนามม้า โรงภาพยนตร์ โรงละคร
ปิดชั่วคราวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม
แต่ไม่ใช่การปิดเมืองหรือปิดประเทศนะครับ
ส่วนสถานที่ไหนที่ยังเปิดอยู่ ให้มีระยะห่างที่นั่ง หนึ่ง เมตร
และหลังจากเมื่อวานนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
ได้แถลงผ่านรวมการเฉพาะกิจ โดยขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาล
มั่นใจในการจัดการหน้ากากอนามัย หรือเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ
โดยในช่วงท้ายท่านนายกยังได้ให้กำลังใจคนไทยทั้งชาติว่า
การระบาดของโรคนี้นะครับเราต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่ายังคงดำเนินไปอีกระยะหนึ่ง
ผมรู้ว่าพวกเราทุกคนต้องลำบากนะครับ ต้องเจ็บปวด
ประเทศไทยต้องชนะครับ ครับตามนั้นนะครับ ติดตามอัปเดตสถา
โน้ท